พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือมันเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องผัวผัวเมียเมีย
แล้วมันก็เป็นความช้ำใจของเมีย
คนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มีถือการถือใบทะเบียนสมรสเอาไว้
แล้วเธอเนี่ยตั้งคันอยู่ด้วย

เธอก็อยากจะมาร้องขอความเป็นธรรม
ว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าคือนอกจากจะไปรู้แล้ว
ว่าสามีไปมีภรรยาอีกคนนึง
และภรรยาคนนั้นก็ตั้งท้องอีกต่างหาก
สามียังพยายามทำทุกวิถีทาง
จะให้เธอเซ็นใบหย่าให้ได้
เพราะกังวลและเป็นห่วงว่า
ลูกที่เกิดกับภรรยาคนที่สอง
เดี๋ยวจะเกิดมาแล้วน่าสงสาร
ไม่มีพ่อไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

คราวนี้เธอก็เลยเดินทางไปร้องกับคุณกันจอมพลังเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณกันจอมพลังนะคะ

เป็นภรรยาของทหารเรือยศจ่าเอกด้วยนะคะคุณคิง
สังกัดที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
อย่างที่ขวัญบอกเธอตั้งท้องแล้วท้องแก่ด้วยนะ
ตอนนี้หกเดือนอุ้มท้องมากับคุณกันเลยค่ะ สภาพ เริ่มเลอะถ้าเป็นค
ไปเลยที่กองบัญชาการกองทัพเรือ
คุณจินเล่าแบบนี้เธอมีทะเบียนสมรสนะ
กับสามีทหารเรือรายนี้คือจดทะเบียนกัน

ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเธอก็รู้มาตลอดแหละ
สามีเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ยอมรับ
หลายครั้งที่เธอจับได้เธอจะโดนทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำ
มีแผลฟกช้ำตามร่างกาย

จนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจับได้ว่าสามีเนี่ย
แอบคุยกับผู้หญิงคนนึงที่ชื่อว่านางสาวแพรวนามสมมุติค่ะ
ซึ่งเห็นว่าทั้งสองคนเขาขึ้นสถานะว่าคือคบกันทางเฟซบุ๊กด้วยนะฮะ

โดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเธอเลย
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย

จากนั้นเดือนเมษายนเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายชายไม่ให้เธอเข้าบ้าน

เธอเองต้องอุ้มท้องโยหกเดือนไปนอนที่ทำงานครับ
แล้วสามีเนี่ย ก็ ทำให้นางสาวแพรวซึ่งท้องได้สองเดือน

เพราะกลัวลูกที่จะเกิดกับนางสาวแพลวนั้นจะเป็นลูกเมียน้อย
อ้างว่าคือแพรวเขาไปยื่นร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมของเขากับต้นสังกัด
เขาเลยจำเป็นต้องใช้คำว่าจำเป็นต้องนะฮะ

เพื่อให้อีกฝ่ายยกเลิกการร้องเรียน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวประวัติพี่จะเสียได้
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม

คือทางด้านของคุณจินเนี่ยเขาเป็นพยาบาลด้วยนะคะ
พอเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยต้องย้ายไปอยู่โรงพยาบาล

สามีฝ่ายชายส่งข้อความมาคมครูด้วย

นี่มันเป็นภาพกล้องวงจรปิดในที่ทำงาน
ลักษณะเหมือนตามมาราวีเธอ
มาพยายามบอกจะให้เธอน่ะเซ็นใบหย่าให้ได้
พูดจาข่มขู่หยาบคายต่างนานา
คุกคามถึงที่ทำงานแบบนี้

เพราะอะไรฮะ โอ้โห เขาพกปืนมาด้วยค่ะ
ให้โอกาสเขาแล้วแต่ว่าเขายืนยันที่จะไม่กลับมา

ผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เด็กอีกคนนึง
คือคำพูดของเขาเขาบอกว่าไม่อยากให้เด็กอีกคนนึง

เราก็ถามว่าเอาแล้วลูกเราล่ะ
คือใช่แต่ทีนี้แบบเขาก็บอกว่า
แค่ทำหน้าที่พ่อกับแม่แค่นั้น
คือไม่ได้สนใจความรู้สึกเรา
ฟังเธอเล่าแล้วก็ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เธอเล่ามาทั้งหมดนะคุณคิง

ท้องก็แก่ขนาดนี้แล้วยังจะถูกสามี
พยายามบังคับข่มขู่ขอให้เซ็นใบหย่า
แล้วก็บอกต่อด้วยว่าคือจริงเนี่ยอีกคนนึงผู้หญิงอะ
คือก็เหมือนกับบอกว่าจะเลิกกับสามีของเธอด้วย
เหมือนเคยมีการพูดคุยกันแล้วมาพูดว่าเดี๋ยวจะเลิกกับสามีของเธอ

เพราะทุกวันนี้ยังเห็นโพสต์เฟซบุ๊คว่านั่งรถสามีของเธอ

ตอนนี้เธอตัดสินใจแล้วนะคะจะฟ้องค่ะ
จะฟ้องผู้หญิงอีกคนนึงนี่แหละเรียกค่าเสียหายอย่างน้อยสามแสนบาท
ไม่ต้องการให้สามีกลับคืนมาไม่ได้อยากได้ค่ะ
แต่เธอต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเธอเองและลูกในท้องของเธอ
คุณกันจอมพลังเนี่ยบอกแบบนี้นะคะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจินเคยไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ต้นสังกัด
ของสามีที่เป็นทหารเรือมาก่อนแล้วนะ
ได้รับคำตอบแบบนี้ คุณฟังแล้วน่าตกใจเหมือนกันนะ

คำตอบที่ได้คือเป็นเมียหลวงให้อยู่เฉยๆอย่า ยุ่งภาพ
โอ้โห คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้จริงหรือเปล่าด้วยนะคะ
ทีนี้คุณจินบอกเลยพอได้ยินแบบนี้หมดกำลังใจนะ
ตัดสินใจขอฟ้องและร้องเรียนหน่วยงานต้นสังกัด
เธอต้องการ ความเป็น ธรรมค่ะ ก็อยู่สวยๆเหอะอยู่เฉยๆเหอะนะ ถ้าคุณหย่าแล้วคือหย่าไปโอเค เพื่อไม่ให้ลูกมันมีประเด็นว่ามันเกิดมามันเป็นลูกอย่างงู้นอย่างนี้นะ แค่นั้น แล้วลูกเราที่มันขาดพ่อล่ะ ที่มันไม่มีพ่อ มันก็เหมือนกันถามว่าลูกแพรวมีพ่อไหมมันก็ไม่มีถามว่าต้องการไหมมันก็ไม่ต้องการ ถ้าพ่อมันเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องการเหมือนกัน แต่ถ้ามันเกิดมาแล้วมันก็ต้องเก็บเขาไว้ ถ้าพูดตรงๆอะ มันยื้อกันไว้มันได้

มันอยู่ด้วยกันไปมันก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์

แต่ถ้าถามว่าถ้าให้แพลวยืนอยู่จุดตรงนั้นน่ะ

มันทรมานมันเหมือนทรมานตัวเอง

แล้วพาลูกเครียด โอ้โหเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาอีกทีเลย
ภาพเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นเป็นการคุยกัน

คืออันนี้มันเป็นคลิปเสียงก่อน

มาเปิดเผยให้สื่อดูด้วย

คลิปการคุยกันระหว่างเธอกับผู้หญิงอีกคนของสามี

ว่าให้เธอไปหย่ากับสามีของเธอ

บอกว่าจะไปร้องเรียนพฤติกรรม
ของสามีที่ต้นสังกัด เพื่อที่เอาง่ายๆนะตัวเธอเองเนี่ยคุณจินเขาก็มองว่า
เขาเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนสมรสเขาไม่อยากหย่าเพราะเขาท้องอยู่
แล้วควรจะได้สิทธิ์ต่างนานาในขณะที่สามีเองก็เป็นทหารเรือ
ทางด้านของภรรยาอีกคนเลยมองว่าถ้ามันมีปัญหามากนักก็ให้ออกจากงานไปเลยประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็เลยจะนำเรื่องของผู้ชายนี่แหละไปร้องเรียนที่ต้นสังกัด
ซึ่งอันนี้ผู้หญิงอีกคนเนี่ยเป็นคนบอกนะคะว่าจะร้องเรียน
แต่เหมือนมาโน้มน้าวว่าถ้าคุณจินยอมหย่าเดี๋ยวจะถอนเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมของสามีให้
เอาจริงนะคะคือทางด้านของหญิงสาวอีกคนพยายามพูดตลอดเวลาว่าเข้าใจดีนะเข้าใจหัวอกนะ
เคยอยู่จุดนี้มาก่อนเคยแต่งงานมีครอบครัวนะแล้วสามีฉันก็เคยนอกใจ
แต่อยู่ไปเดี๋ยวมันก็มีความทุกข์เอาง่ายพูดทุกอย่างเพื่อให้เธอหย่านั่นแหละค่ะ
ต้องไปฟังเสียงคุณกันบ้างเพราะเมื่อกี้คือคุณกันเล่าใช่ไหม
ที่บอกว่าทางด้านของคุณจินเคยไปขอความช่วยเหลือ
ไปปรึกษากับผู้ใหญ่ต้นสังกัดของสามีของคุณคุณจิน
แล้วคำตอบที่ได้มันเป็นเรื่องที่เธอสะ

ผมพูดตรงน้องเขาไปขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่

ก็อยู่สวยเถอะอยู่เฉยเถอะนะ
อย่ามาวิ่งอะไรแบบนี้เลย
ซึ่งผมก็ต้องย้อนถามท่านไปว่า
ถ้าเมียท่านไปมีผัวอีกคนนึง
ท่านจะยังอยู่หล่อเงียบไหม

น้องเขาถูกทำร้ายถูกไล่ออกจากบ้าน

เด็กในท้องอีกหกเดือน ท่านจะทำยังไง

คะทางด้านของนาวาเอกพันนรงค์นะคะยุทธวงศ์
ท่านเป็นผอกองประชาสัมพันธ์ของสำนักงาน

ท่านบอกแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวจากนี้สิบห้าวันค่ะ
ภายใน สิบห้า วันจะตรวจสอบและส่งเรื่อง
ยังต้นสังกัดของผู้ที่ถูกร้องเรียน
จะดำเนินการเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบแล้วก็ฟังคำชี้แจงเพิ่ม เติมด้วยนะ ฮะส่วน ใช่ ค่ะ